และไปดูเรื่องนี้แล้วต้องใช้วิจารณญาณไปพร้อมกันเขาบอกว่ามีพ่อหนุ่มคนหนึ่งมาทำการรีวิวโรงแรมโรงแรมหนึ่งใจกลางเมืองกรุง
เขาบอกว่าเป็นการรีวิวที่หล่อนมากครับ
ต้องตื่นมาเปิดไฟรอบดึก
เพราะเหมือนมีอะไรบางสิ่งบางอย่าง เดินอยู่ในห้อง ไม่ได้ใส่ร้ายโรงแรมนะ

ตั้งเพื่ออะไร แล้วห้องอื่นเต็มด้วยนะ เฮ้ย เรื่องราวมันยังไง
น่ากลัวอยู่นะเนี่ยเขาบอกว่าเหตุมันเกิดในโรงแรมแห่งหนึ่งในย่านสุขุมวิทกรุงเทพเนี่ย ห้องเนี้ยที่พักเนี่ยคืนละพันสองเขาบอกว่าเขาพัก
ชั้นห้าของโรงแรมนี้ห้องหมายเลข
ถามว่าเกิดเรื่องหลอนอะไรขึ้นเขาบอกว่าเมื่อเขามาเข้าพักโรงแรมนี้
แล้วเขาหลับไปสักประมาณช่วงสามทุ่มเกือบสี่ทุ่ม
แล้วดันสะดุ้งตื่นมาตอนตีหนึ่งสิบสามนาที
ตามนั้นเลยตามที่เขามีแคปชั่นเอาไว้
แล้วเขาบอกที่ตื่นมาเพราะว่ารู้สึกเหมือนมีคนเดินอยู่ที่ปลายเท้า
แล้วได้ยินเสียงน้ำในห้องน้ำมันเปิดปิด
ได้ยินเสียงแบบนี้ จากนั้นเขาก็ลุกขึ้นมาสำรวจห้อง
แล้วเจอนี่ไงเหรียญบาทวางไว้อยู่ที่หัวเตียง
มันหมายความว่า เป็นการซื้อที่หรือเปล่า?
ไม่แน่ใจถ้ามองในทางความเชื่อนะ

แล้วนอกเหนือจากนั้นไปเจออะไรอีก
ไปเจอข้อความที่เขียนอยู่ตรงฝาผนัง
เขาบอกว่าตอนแรกที่เข้าพักเขาไม่เห็นนะ
เขามาเห็นตอนที่เขาสะดุ้งตื่นตอนตีหนึ่งกว่า
เท่านั้นไม่พอมีรอยเท้านี่
ยังไงอะตรงฝาผนังเลย
เจอแค่นี้เป็นผมผมออกแล้วนะ
สารพระภูมิตรงระเบียง โอ้โหรับวิวเหรอ เฮ้ย มี
มาดูแลยังไงเนี่ย อุ้ยตายแล้ว นั่นสิครับ ไม่อยู่แล้วครับเจอสิ่งต่างๆเหล่านี้รีบโทรเลยโทรไปที่ฟรอนต์หรือที่ล็อบบี้
ไปคุยกับเจ้าหน้าที่ซึ่งเจ้าหน้าที่เขาก็รับสาย
นะแต่เมื่อรับสายพูดคุยกันกลับไม่รู้เรื่องเพราะว่า
เจ้าหน้าที่ข้างล่างไม่ได้ยินเสียงที่
ด แต่เขาสามารถพูดส่งต่อเสียงไปถึงเจ้าหน้าที่ได้มันแปลกอยู่เหมือน
เจ้าหน้าที่ไม่ได้ยินเจ้าหน้าที่ไม่ได้ยินเขาเลยต้องตัดสินใจเดินลงมาที่ฟ้อนต์ข้างล่าง
มาคุยกับเจ้าหน้าที่ขอเปลี่ยนห้อง

เอาถามคำจะกล้าพักต่อไหม
และจะต้องสำรวจก่อนหรือเปล่าว่าห้องนี้เป็นอย่างไร
ไปดูกันหน่อยฮะ สำรวจก่อน ว่างหน่อย ไม่ค่อยโฟกัสเลยนะ ก็ถือว่า
ยังโอเค ไม่มีระเบียงจากชั้นห้าลงมาชั้นสองย้ายขาดเลย

ถ้าเป็นคุณคุณเดินถ่ายไปรอบห้อง

แต่พ่อหนุ่มคนนี้ก็กล้ากลัวไง
แล้วก็สุดท้ายก็ยอมพัก ต่อที่ ห้องนี้น่าจะ ถูกใจครับ โอ้โฮ

นั่นน่ะสิคำถามเกิดขึ้นนอนหลับจริงหรือเปล่า
แต่อย่างนี้ละกันเราไม่ได้มาโจมตีโรงแรมอะไรเขานะ
โรงแรมเขาก็ไม่ได้บอกต่อว่าไอ้ห้องแรก

แล้วเราก็ไม่ได้บอกว่าชื่อโรงแรมไหนอะไรยังไงนะ

แต่ถ้าทางโรงแรมเขามีเรื่องอยากจะชี้แจงว่าทำไมห้อง ห้าหนึ่งศูนย์ ถึงมีศาลพระภูมิอยู่ที่ระเบียง

ค่ะมันเป็นความเชื่อหรือมันเป็นเคล็ดอะไรยังไง

แต่ในคลิปเขาบอกว่าเขาได้พักฟรีนะ
เหมือนแบบว่าทางโรงแรมเขาก็รับผิดชอบว่าแบบไม่สบายใจอะไรอย่างนี้เนาะ